ส่วนเรื่องของเสียโกศลค่ะตามความคืบหน้ากันต่อดีกว่านะคะ
เพราะว่าสามเดือนแล้วเรื่องทางคดีเนี่ย
มีการออกหมายจับผู้ต้องหาแปดรายยังจับไม่ได้สักคนแต่ว่าประเด็นคือที่เขาตามหาร่างของเสี่ยโกศลกันเนี่ยค่ะ
ที่เสียชีวิตเนี่ยนะเพราะว่าหนึ่งในทีมของผู้ต้องหาก็บอกว่าเอาศพไปทิ้งน้ำ
บอกพิกัดเขาก็ตามหากันพิกัดในทะเลไม่เจอสักที
ชาวประมงอยู่ดีๆเจอกระโหลกศีรษะมนุษย์คือลากอวนหาปลามีโครงกระโหลกศีรษะมนุษย์ติดมา
ก็เลยสงสัยว่าใช่กระโหลกของเสียโกศลหรือเปล่าวันนี้เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่ม
ว่าตกลงแล้วใช่ไหมเนี่ยค่ะกระโหลกศีรษะมนุษย์ที่ชาวประมงไปเจอ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวกับเราก็น่าจะรู้แล้วว่าตำรวจบอกว่าหนึ่งคือ
ต้องไปตรวจดูเพลียงทะเลที่เกาะอยู่ที่กระโหลกศีรษะมนุษย์กระโหลกนี้
ทีนี้ค่ะตำรวจสพดอนศักดิ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ชาวประมงสองคนที่เจอกระโหลกกระโหลกนี้มาคุยกันหน่อยสิ
ก็เชิญมาสอบปากคำนะคะ สิ่งที่เชิญมาแล้วก็อยากรู้ก็คือ
จุดที่เจอกระโหลกอะบอกพิกัดชัดๆหน่อยว่าตรงไหน
แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับเสียโกศลไหม
หมายถึงกระโหลกนี้นะคะใช่ของเสียโกศลไหม
เบื้องต้นนะคะจากการดูสภาพด้วยตาเปล่าอะนะคุณผู้ชม
ตำรวจบอกว่ากระโหลกนี้ มีรอยแตกร้าว
เหนือกระโหลกด้านขวาและที่เบ้าตาด้านขวา
ครอบครัวของเสียโกศลเขาก็เชื่อว่าสงสัยใช่แน่ๆเลยอะ สงสัยจะใช่
กระโหลกของเสียโกศลที่หายตัวไปเนี่ยค่ะรวมแล้วจะสามเดือนอยู่แล้วอะ
สองเดือนยี่สิบเจ็ดวันอะสภาพของกระโหลกมีเพลียงทะเลเกาะอยู่จริงๆ
ชาวประมงบอกว่าเพลียงทะเลที่เกาะอยู่บนกระโหลกกระโหลกเนี้ยถ้าเทียบระยะเวลามันใกล้นะ
มันใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่เสียโกศลหายตัวไปเห็นไหมคะเราเปรียบเทียบให้ดู
เพราะเขาบอกว่าเพลียงที่เกาะอยู่น่าจะแบบเวลาประมาณนี้เลย สองสามเดือนอะ
ถ้าเพลียงทะเลเกาะนานกว่านั้นเนี่ยกระโหลกมันจะไม่ใช่สภาพนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะชาวประมงที่เขาเชี่ยวชาญเขาก็เลยบอกว่า
จากสภาพกระโหลกที่เจอเพลียงทะเลที่เกาะอยู่ที่กระโหลกนี้
สองสามเดือนประมาณนี้แล้วมันก็ตรงกันกับช่วงที่เสียโกศลหายไป
ทีมข่าวคุยกับนายธเนศวิชัยดิตอายุสี่สิบปีชาวประมงที่เจอกะโหลกกะโหลกนี้นะคะ
เขายืนยันว่าเป็นคนเจอจริงจริงเจอก็คือวางอวนหาปลาในทะเลนี่แหละ
ยี่สิบสี่กรกฎาคมเขาออกไปกับน้องชายลากอวนขึ้นเรือ
มีกระโหลกมนุษย์ติดมาด้วย ก็ติดมากับปลากับกุ้งนี่แหละ ครับ
ก็เอากระโหลกมาดูนิมนต์พระมาทำพิธีตามความเชื่อนะคะ
ด้านบนขวาของกระโหลกมีรอยร้าวจริงๆนายธเนศชาวประมงที่เจอบอกว่าผมก็เห็น
สังเกตด้วยตาเปล่านะก็เห็นว่ามันมีรอยร้าว
เบ้าตาด้านขวาก็มีรอยร้าว นายธเนศบอกว่าผมเป็นชาวประมงมาสามสิบกว่าปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยสภาพกระโหลกเป็นแบบนี้นะคะ
เบ้าตาขวามีรอยแตก มีฟันบนเหลืออยู่ห้าซี่
กรามข้างซ้ายเนี่ยหลุดไปบางส่วนแล้วก็มีรอยร้าวที่กระโหลกด้านขวาด้วย
นายธเนธก็บอกว่าจุดที่เจอกระโหลกเนี่ยค่ะตำรวจก็ถามแล้วแหละ
ตำรวจก็อยากรู้พิกัดแบบชัดว่าเจอตรงไหน
จุดที่เจอก็คือรอยต่อของเกาะนบเพลาและเกาะลีกันอยู่ฝั่งทิศตะวันตก
ไม่ใช่หมู่เกาะอ่างทองตามที่ผู้ต้องหาให้การว่าเอาศพของเสียโกศล
กับเสาปูนแล้วก็มีผ้าใบด้วยโยนศพไปทิ้งไว้ตรงนั้นนะคะ
ชาวประมงที่เจอกระโหลกบอกว่ามันคนละจุดกันนะคะมันไม่เหมือนกับที่เป็นข่าวตอนแรก
เกาะอ่างทองเนี่ยค่ะโซนที่ญาติของเสียโกศลล่องเรือไปหาเนี่ยนะ
มันอยู่โซนฝั่งทิศตะวันออก แต่จุดที่เขาเจอเนี่ย
อยู่ห่างจากหมู่เกาะอ่างทอง ยี่สิบ ไมล์ทะเลหรือประมาณ สามสิบหก กิโล
มันไกลกันพอสมควรดังนั้นเปลี่ยนข้อมูลข่าวหน่อย
ตอนแรกบอกว่าจุดเดียวกันเลย สุดท้ายแล้วชาวประมงที่เจอกระโหลกบอกว่ามันไม่ใช่
คนละจุดที่ก่อนหน้านี้เคยไปหากันส่วนจะใช่กระโหลกของเสียโกศลหรือเปล่า
ชาวประมงคนนี้บอกว่าผมก็ไม่รู้หรอกนะก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์ตรวจสอบก็แล้วกัน
เขาก็มองว่า เออมันอาจจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากว่าเป็นกระโหลกของเสียโกศลหรือเปล่า
บอกยากจริงจริงเพราะว่าสภาพทะเลอะไรตรงนั้นเนี่ย
เพียงทะเลที่เกาะเนี่ยมันก็ต้องไปดูอย่างละเอียดแหละ
เขาก็ไม่ใช่คนแรกที่เจอกระโหลกนะนายธเนศบอกนะคะ ครับ
สัปดาห์ก่อนมีชาวประมงคนนึงไปวางอวนหาปลาแล้วเจอกระดูกค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นกระดูกอะไรเคยมีคนเจอเหมือนกัน
ซึ่งเขาก็บอกว่ามันก็เป็นไปได้หลายอย่าง
อาจจะเป็นคนงานเรือล่มแล้วเสียชีวิตอยู่ในทะเล
หรืออาจจะเป็นใครที่เกิดอุบัติเหตุทางเรือ
แล้วศพก็ยังอยู่ในทะเลมันเป็นไปได้หมดมันเป็นไปได้หลายอย่าง
ก็เลยไม่รู้หรอกว่าใช่กระโหลกของเสียโกศลไหม
แต่ก็เขาก็ไม่ได้แจ้งตำรวจนะ

แต่เพียงนั้นก็ไม่ไม่นานนะ ร่องรอยการแตกร้าวของหัวกะโหลกด้านไหนอะไรยังไงอธิบายให้ฟัง เออ รู้สึกว่าดันคว้า ครับดันฝ้าดันดันเนี้ยตึงตาเลยนั่นไม่เลยช่วงตาครับปลาตากวงกวงไว้ไหมนะ อืมมันเป็นรอยแตก ครับรอยแตกราวราวประมาณสี่ห้านิ้วได้รอยแตกกัน คุณผู้ชมคะชาวประมงที่เจอกะโหลกศีรษะมนุษย์เนี่ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าวันที่เจอกะโหลกก็คือยี่สิบสี่
ก็เป็นวันพระใหญ่คืนถัดไปฝันแปลกเลย
ในฝันมีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่เป็นเงาดำมายืนอยู่หน้าบ้าน
ยกมือไหว้ขอบคุณ แล้วร่างก็ค่อยหายไป
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นวิญญาณของเจ้าของกระโหลก
ตั้งใจมาขอบคุณที่นำขึ้นมาจากน้ำค่ะ
แปลกแต่เราก็นึกว่าอาจจะเป็นคนที่หัวกระโหลกที่เราเจอมาก็ได้
เขามาขอบคุณเราที่เอาเขามาเจอมาทำบุญมาเจอพระ
ริบุญนิ่มทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปกับชาวประมงในพื้นที่เลยค่ะที่ท่าเรือดอนสัก ไปสำรวจจุดที่เจอกะโหลกศีรษะมนุษย์จมอยู่กลางทะเล นี่นะคะ อยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกห่างจากท่าเรือแหลมทวนที่ชาวประมงออกหาปลาประมาณสิบไมล์ทะเลห่างจากหมู่เกาะอ่างทองประมาณยี่สิบไมล์ทะเล นายบุญรัตน์ชาวประมงในพื้นที่พาทีมข่าวไปดูก็บอกว่าจุดที่พบกะโหลกเนี่ยค่ะอยู่ไกลจาก ครับ
หมู่เกาะอ่างทองนะคะ ถ้ามองด้วยสายตาก็คือเป็นเกาะที่อยู่นู่นเลย ไกลที่สุดด้านหลังเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ส่วนเกาะที่อยู่ระหว่างกลางคือเกาะพระรวยและเกาะเชือก ในระยะเวลาเกือบสามเดือนเป็นไปได้ไหมที่กระแสน้ำจะพัดกะโหลกศีรษะออกไป ถ้าอยู่ที่บริเวณเกาะอ่างทองแล้วก็พัดมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหม ก็มีความ

ชาวประมงบอก แต่มันก็เป็นไปได้ค่อนข้างน้อย เพราะว่ามันมีเกาะกั้นอยู่แบบหลายเกาะอะค่ะ เกาะที่เห็นอยู่เกาะแรกเนี่ยเป็นเกาะอะไรนะ เกาะนกเขา เกาะนกเขาครับผม ครับ
ถัดไปไกลๆนู่นนะคือเกาะอ่างทองเหรอ เกาะพระรวยครับแล้วก็ไอเกาะอ่างทองมันจะอยู่ด้านหลังไปอีก ครับ อ๋อ คือ
ที่เขาบอกว่าเสียโกศลเนี่ยเขาหากันก็คือหาฝั่งเกาะอ่างทอง แล้วจุดที่เจอเนี่ยมัน ใช่ครับผม
มีก็มีเกาะซ่อม ครับผม เกาะพะลวย เป็นไปได้ไหมครับพี่ว่าหัวกะโหลกจากเกาะฝั่งเกาะอาเกาะอ่างทองฝั่งตะวันออก เขาจะพัดมาถึง เกาะ ครับ มันก็ ผมก็ไม่แน่
ผู้ชมครับ หรือต่อให้ไม่ใช่เสียโกศลเนี่ย
เยอะแยะเหลือเกินนะครับสำหรับคน
ที่ถูกทิ้งถูกอำพรางลงทะเลแล้วเนี่ยฮะเจอกระโหลกศีรษะแบบนี้นะครับ
คดีนี้ความสำคัญก็คือผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับแปดคน
ยังจับไม่ได้เลยและที่สำคัญคือยังไม่เจอร่าง
ยังไม่เจอศพเสียโกศลนะครับถ้าดำเนินคดีจริงจริงเนี่ย
สุดท้ายปลายทางจะเป็นยังไงเกี่ยวกับคดีต่างที่ตั้งข้อหาไว้
แต่ยังไม่เจอศพเนี่ยนะครับ วันนี้เราไปสอบถามพี่ชายของเสียโกศลนะครับ
ชื่อนายธีรศักดิ์อินทจักรนะฮะชื่อเล่นชื่อเล็กอายุห้าสิบปีนี่ฮะ
พี่ชายของเสียโกศลนะครับพี่เล็กนะครับ คือนายธีรศักดิ์เนี่ยบอกว่า
เชื่อว่ากระโหลกที่เจอเนี่ยยังไงก็คือกระโหลกของน้องชาย
เนื่องจากมีรอยร้าวที่กระโหลกด้านขวานะครับตรงนั้นเนี่ยมันตรงกับเหตุการณ์ที่น้องชาย
เคยถูกคนร้ายใช้อาวุธสงครามลอบยิงเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย
หรือเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว นายธีรศักดิ์บอกว่าวันนั้นเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
มีเสียโกศลมีตัวเขามีเพื่อนอีกคนนึงกำลังขับรถกระบะจะไปทำงาน
โกศลเป็นคนขับตัวเขากับอีกคนนึงเนี่ยนั่งท้ายกระบะ
ระหว่างทางมีร่องน้ำ รถต้องชะลอความเร็ว
ระหว่างชะลอความเร็วมีคนร้ายสามคนถือปืนลูกซองนะครับ
แล้วก็เอ็มสิบหกซุ่มอยู่ กระนำยิงใส่รถของเขา
กระสุนหลายนัดโดนเสียโกศลนะครับเข้าเบ้าตาขวาด้วย
แก้มเนี่ยทะลุเลยนะฮะมือก็เข้าไปลำตัวก็โดน
วันนั้นบาดเจ็บสาหัสคนร้ายพอยิงเสร็จก็พากันหลบหนีไป
แต่โชคดีที่มีชาวบ้านแถวนั้นขับรถผ่านมามาช่วยนะครับ นี่ฮะ
ซึ่งร่องรอยของการถูกยิงของน้องชายเนี่ยมันตรงกับร่องรอยที่กระโหลกที่เจอพอดี
มีรอยร้าวด้านขวาอยู่พอดี ส่วนเรื่องของคดีจนถึงตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้บอกถึงความคืบหน้าในการจับตัวคนร้ายที่ถูกออกหมายจับแปดคน
ซึ่งมีข่าวว่ายังหลบหนีกบดานอยู่ในพื้นที่ไม่ได้ไปไหนไกลเลย
ตอนนี้เนี่ยถึงขั้นเมียของเสียโกศลเนี่ย กลัวจะไม่ปลอดภัยไม่กล้าอยู่ที่บ้านแล้วที่สุราษฎร์ธานีกลับไปอยู่ที่บ้านของตัวเอง
ของเมียเขาเนี่ยอยู่ที่นครสวรรค์ ส่วนตัวพี่ชายบอกว่าก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
เพราะบ้านผมอยู่ห่างจากบ้านของน้องชายที่ถูกยิงเนี่ยนะฮะบ้านที่เสียโกศลถูกยิงเนี่ยไม่ถึงร้อยเมตร
แต่ก็อยู่อย่างหวาดระแวงเพราะคนร้ายยังคงลอยนวลอยู่
ผมว่าใกล้เคียงน่าจะเป็นความจริงเพราะว่ารอยกระสุนใหม่กับรอยกระสุนเก่า
แต่ว่าเรามาพิสูจน์ดูว่าพอน้องมันตาบอดข้างขวาใช่ไหมกระสุนกระสุนรูเก่ามันก็ต้อง มีรอยยุบรอยอะไรบ้าง

ครับซีกขวา ผมก็กลัว เหมือนกันแต่ว่าไงได้บ้านเองเราจะหนีไปไหน
เขาก็อยู่กัน แบบหลบซ่อนแต่ว่าเขาก็รอดทุกครั้งใช่ไหม
ถึงเรารู้ว่าเขาอยู่ไหนเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพียงแค่แจ้งเจ้าหน้าที่
พอเจ้าหน้าที่มาเขาก็สูนายอีกมันก็ทำอะไรไม่ได้อีก
ก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ทำให้ซื่อตรง
อย่าให้อำนาจเตือนมันอยู่บนกฎหมายแค่นั้นผมก็ ขอบคุณมาก
ทีนี้ค่ะประเด็นสำคัญก็คือผู้ต้องหาแปดคนที่ถูกออกหมายจับ
แต่ยังจับไม่ได้สักคนเลยจะสามเดือนแล้วเนี่ยแปดคนนี้ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ย
แล้วมันมีข้อมูลมาว่าแปดคนนี้นะยังหนีอยู่ในพื้นที่นะ
คนนี้เนี่ยนะไปอยู่กับอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้นที่ตำบลทุ่ง
ห่างจากบ้านของเสียสุรัตน์หนึ่งในผู้ต้องหาสิบกิโลนี่ค่ะทีมข่าวเราไปเลย
ไปตรวจสอบที่บ้านเลย ไปเจอนายปราโมทธรรมรักษาผู้ใหญ่นุชเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะ
หมู่เจ็ดตำบลทุ่งเจ้าของบ้านที่ชาวบ้านเขาลือกันอะ
ว่าผู้ต้องหาเนี่ยมาอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยทีมข่าวเราไปเลยไปคุยเลย
นายปราโมทบอกว่าโหเห็นข่าวแล้วตกใจมาก บ้านผมเป็นแหล่งกบดานของผู้ต้องหาแปดคนเนี่ยนะไม่จริงเลย
นายปราโมทบอกว่าไม่เคยให้ที่อยู่อาศัยกับผู้ต้องหาสักคนนะคะ
แต่ยอมรับว่าเมื่อก่อนรู้จักและสนิทกับเสียสุรัตน์จริง
ในอดีตเสียสุรัตน์เคยมานั่งกินข้าวที่บ้านบ้างตามภาษาคนรู้จักกัน
คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาสนิทกับพี่ชายของเสียสุรัตน์ค่ะ
แต่เสียสุรัตน์ไม่ได้แวะมาหาที่บ้านสองสามปีแล้วนี่นะคะเสียสุรัตน์ก็คือหนึ่งในผู้ต้องหานะคะ
นายปราโมทบอกว่างั้นขอฝากถึงผู้ต้องหาทั้งแปดคนที่ยังหลบหนีอยู่ก็แล้วกัน
ให้รีบเข้ามอบตัวซะเถอะ หนีไม่รอดหรอกเพราะถ้าจะหนีเนี่ยนะโอ้โหคุณจะหนีไปตลอดชีวิตเลยหรืออย่างไร
ถ้าไม่ได้ทำจริงก็มามาสู้คดีมามอบตัวมาสู้คดีน่าจะดีกว่า
หลังนิดเดียว พักไม่ได้
ครับ รู้จักกับเสียสุรัตน์ไหมครับ?

หลังเกิดเหตุของเสียโกศลเนี่ยเขาเคยมาหลบหนีไหม

แค่ดูเนี่ยเปิดไว้ทั้งวัน ถ้าบ้านแค่นี้จะพักที่ไหน

กว่าปีแนะนำไปพวกญาติญาติ
ให้เกลี้ยกล่อมถ้าเกิดว่ายังหลบหนีอยู่ เออให้ออกมามอบตัว

แต่เป็นพี่ที่ว่าเขานับถือกันเท่านั้นเอง

แล้วก็บ้านป้ามีแค่นี้ก็กบตรงไหนถามดูสินี่เอามาดูสิก็เนี่ยก็แค่นี้อะมันกบได้ไหม เอาแล้วแล้วมันก็โล่งข้างหลังก็โล่งไปตรงนี้ก็เนี่ยก็เนี่ยแม่ทำกับข้าวอยู่ตรงนี้ป้าอยากถามว่าข่าวอะไรที่ไม่จริงกันก็อย่าออกไปเลย เอาที่จริงๆกัน
แล้วเอาเรื่องจริงมาพูดกันมาออกสื่อเพราะว่า
ทั่วประเทศเขาก็ดูกัน

หายนะ เพราะฉะนั้นภรรยาอดีตผู้ใหญ่

หลังนี้ยืนยันว่าไม่จริงนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผู้สื่อข่าว

ครับบ้านที่มีร่องรอยสุดท้ายของเสียโกศลไป

เพื่อนอยู่ก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเป็นปริศนานะครับ วันนี้ก็ยังหา
ศพไม่เจอนะฮะ ได้คุยกับหลานสาวของเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้าน
ชื่อคุณบำรุงนะเราคุยกับหลานสาวนะครับ

ที่ว่าถูกออกหมายจับยังจับไม่ได้
ไม่เคยมาบ้านหลังนี้เลยนะครับ

ไม่ได้ยินเสียงปืนไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันด้วย

เห็นตำรวจมาเต็มบ้านแล้ว

วันที่เกิดเหตุเนี่ยถึงขั้นมีคนมาอุ้มคน
เห็นบอกเจ้าของบ้านเนี่ยหลับกันอยู่
เธอบอกว่านี่เป็นเรื่องปกติ

แวะเวียนมานั่งดื่มกาแฟดื่มเหล้ากันบ่อยอยู่แล้ว

แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ปกติบริเวณตรงเนี้ยเขานั่งกินกันบ่อยไหม ใช่ ก็บ่อยอยู่แต่ไม่ค่อยบ่อยมาก อืม ส่วนใหญ่จะมานั่งทำอะไรกันครับนั่งกิน เหล้าเฮฮา นั่ง ใช่ไม่ได้กินเหล้านั่งกินกาแฟพวกหัวเช้าแบบนั้นนะ เที่ยงเที่ยง อืม อืมครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าผู้ต้องหา